โปเกมอนเมื่อกี้ข่าวทำอาจจะไม่ค่อยถูกใจสาวกนิดนึง
คราวนี้มาเอาใจสาวกกันบ้างนะคะ ค่ะ
การตลาดโปเกมอนตอนนี้โปเกบอลหรือว่าอะไรต่าง
ก็มาเป็นสินค้าเป็นอะไรน่ารักน่ารักนะคะ
ล่าสุดพาไปดูบรรยากาศที่ออสเตรเลียค่ะ
เขาทำแฮมเบอร์เกอร์จะเป็นรูปอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ

น่ารักและน่ากินและน่าอ้วน

จริงเห็นแล้วก็น่าจะประมาณเป็นพันแคลอรี่ได้หรือเปล่า

แล้วก็ชาแมนเดอร์นะคะฮือฮาค่ะ
เป็นเมนูชื่อเซตแบบโปเกโปเกเบิร์ก
เป็น ใช่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์สุดน่ารักรูปตัวละครต่าง โปเกเบิร์ก

นี่คือร้าน แฮชแท็กเบอร์เกอร์ เขาก็ทำขึ้นมาจำหน่าย
มีคนต่อแถวรอชิมหลายร้อยคนเลยค่ะ
ลูกค้าหลายคนก็บอกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้มาชิมโปเกมอนแฮมเบอร์เกอร์
ก็โปเกเบิร์กแหละเบิร์กเบิร์กแบบเบอร์เกอร์
นอกจากจะเล่นเกมจับโปเกมอนแล้วก็อยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์โปเกมอนไปด้วยนะคะ
ให้เป็นโปเกมอนไปหมดเลยทีเดียว

ทางร้านทำออกมาได้จำกัดค่ะแค่วันละหนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้น
แล้วก็จะมีจำหน่ายถึงวันที่ สาม กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นใครมีไฟล์ทจะบินไปออสเตรเลีย
ก็เผื่อกันด้วย
จะบอกว่าจะเป็นตัวปิกาจูหรืออะไรก็ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่หิวใช่ไหมตอนนี้ เนื้อ
เนี่ยเนี่ยคือแบบมันหิวค่ะ
เอาล่ะ ไปจบรายการ ยังยังยัง พอเนอะ น่ากินมาก
เออนะคะเราเก็บท้องหิวกัน
ดูอันนี้สามชิ้นนี้คือแบบ มิ้นนี่หิวจริงใช่ไหม
นี่ท้องร้องที่กดนี่ไม่ใช่อะไรคือแบบท้องร้องอะ